เรื่องของการตามง้อขอคืนดีกัน
พออีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่อยากอยู่ด้วยแล้วเนี่ย
แต่ไม่ยอมไปไล่ทำร้ายถึงขั้นฆ่ากันตาย

คือที่นำมาเสนอเอามาแจ้งให้ทราบเนี่ย
เพื่ออยากจะให้ฉุกคิดกันว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย

นำซ้ำตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นผู้ต้องหานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายสายวันนี้นี่เองครับ

ที่บ้านพักหลังหนึ่งในจังหวัดบุรีรำนะครับ
อยู่ที่บ้านสะกลางตำบลหนองตะครองอำเภอระหารสายนะฮะ
มีคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากการถูกแทงนะครับ
ผู้ตายคือนายวิชิตแบะสกุลอายุสามสิบสามถูกแทงเข้าที่หน้าท้องสองแผลนะฮะ
แล้วก็มีคนที่ถูกแทงเจ็บอีกสองนะครับ
คือนางสุวรรณการเพียรอายุห้าสิบสามกับนายสมบัติพุทธเคนอายุห้าสิบ
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นมือมีดคือในสมการเพียรอายุห้าสิบสี่
เป็นสามีของนางสุวรรณที่บาดเจ็บนะ
นายสมเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านหลังนี้ตอนสิบโมงครึ่งเช้าวันนี้ครับ
เมาหนักมาเลยตะโกนถามหานางสุวรรณ บอกว่ามาง้อขอคืนดี
เนื่องจากเมียหนีมาอยู่บ้านแม่ยายหลายวันแล้ว
เพราะว่าเมียเขาทนอยู่ด้วยไม่ได้เนื่องจากซ้อมเขาตลอด
แต่น้องสาวของนางสุวรรณบอกว่าพอพี่สาวเห็นว่านายสมมาแล้วเมาด้วยนะ
ไม่ยอมฮะไม่ยอมไปด้วยกลัวจะถูกทำร้ายอีก
นายสมโมโหควักมีดขึ้นมาเลยคือมีดเนี่ยพกใส่กระเป๋าเตรียมมาเลย
แล้วก็ไล่แทงพี่สาวฮะมาห้ามกันแล้วก็มีคนถูกแทงตาย
นี่แกก็เดินตามหาไปไปมาไปมารอบนึงไม่เห็นรอบสองก็เจอ เจอพี่สาวนั่งอยู่
พี่สาวก็กลัววิ่งเข้าห้องน้ำแกก็ปีนห้องน้ำตามไปแล้วแกก็เอามีดไล่แทง
คือพอในสมเนี่ยเอามีดไล่แทงนางสุวรรณภรรยาเพราะว่าไม่ยอมกลับบ้านด้วยเนี่ย
นายวิเชียน กับเพื่อนบ้านเขาก็วิ่งไปช่วยกันนะก็ยื้อแย่งมีดกัน
นายวิเชียนที่เป็นน้องของนางสุวรรณก็ถูกแทงเข้าที่ท้องสองแผลเสียชีวิตเพื่อนบ้านอีกคนก็ถูกมีดฟันเข้าที่ข้อมือด้านขวาบาดเจ็บ
สมพอแทงเขาเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
นายสมบัติหนึ่งในคนเจ็บนะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งกินเหล้าอยู่ข้างบ้านเห็นท่าไม่ดีแล้วที่นายสมเนี่ยมาจอดรถตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก็เมาเอะอะโวยวาย
ทีแรกก็ยังคิดว่าเรื่องผัวเมียไม่อยากยุ่งจนเห็นในสมถือมีดวิ่งไล่แทงเมีย ก็เลยเข้าไปช่วยห้ามก็ไปห้ามกับนายวิชิตนั่นแหละนะครับ
ปรากฏว่าตอนที่แย่งมีดกันนะครับ ก็ถูกแทงกันนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ เห็นไหมบอกแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น จริงค่ะ